คิงพีรวัตรจะพาไปดูเรื่องของเทรนด์ศัลยกรรมนะฮะ

ทำศัลยกรรมอย่างไร ให้ปลอดภัยด้วยนะ อืม
สวัสดีค่ะ เวฟเจ้าหญิงศัลยกรรมนะคะ
ผู้บริหารเวฟคลินิกเวชกรรมนะคะ
คุณเวฟครับเทรนด์ศัลยกรรมปีที่แล้วเนี่ยเป็นยังไงบ้างครับ

การทำศัลยกรรมทุกอย่างคือสุดหมดเลยทุกอย่าง

คางยาวสุดแหลมสุด
แล้วปากเนี่ยนะคะต้องเป็นทรงมาด้า

แต่ละส่วนที่บอกมามันมันคือยังไงครับ

หน้าผากนี่คือต้องเป็นปลาหมอสีนะคะ
ส่วนตานี่คือต้องเป็นหอยแครง

คำอะไรมาเปรียบเทียบเรื่องจมูกพุ่งจริงๆนะคะ

ต้องเป็นทรงมาสด้าหรือโลโก้

แล้วก็ส่วนคางเนี่ยค่ะต้องเป็นคางเช็คอิน
ต้องแหลมต้องยาวต้องวี

ตาก็ต้องชั้นที่หนาที่สุด

เพื่อจะได้แต่งหน้าแล้วก็ตาจะได้ชัดๆ

แบบนี้นะคะเป็นความเข้าใจที่ผิด

คิดผิดมากๆเลยนะคะแล้วที่สำคัญนะคะ

นี่คือค่าใช้จ่ายสูงมาก

บางคนบางท่านนะคะ ไม่สามารถ

แล้วก็ถ้าเป็นจมูกอย่างเงี้ยนะคะ ถ้าจมูกโด่ง

มากแล้วนะคะการที่กลับไปทำ

จมูกทะลุก็เกิดขึ้นได้เช่นเดียวกัน
แล้วก็ส่วนคางบางคน

อาจจะต้องตัดคางทิ้งเลย

เอาจริงแล้วเนี่ยมันดีหรือมันไม่ดีครับ

บางคนอาจจะไม่ดี เพราะว่าการทำศัลยกรรมมีทั้งข้อดีข้อเสียค่ะ
ต้องบอกแบบนี้ แต่ว่าใครที่ทำไปแล้วไม่ดี
ต้องบอกแบบนี้นะคะ จะกลับมาแก้เนี่ยค่อนข้างยาก
เป็นที่หนักใจสำหรับคุณหมอแล้วก็คลินิกแต่ละคลินิกมากๆเลยค่ะ
เวลาแก้มันยากกว่าและใช้เวลานานกว่าหรือต้องจ่ายเงินแพงกว่า
แต่ทำไมคนยังอยากจะทำในเทรนด์เหล่านั้นนะครับ
เป็นเพราะว่าการยอมรับค่ะ ต้องบอกนะคะ
อันนี้คือความเห็นส่วนตัวด้วยแล้วก็ความเห็นของตัวลูกค้าด้วย
ทำไมคนถึงยอมทำเพื่อตามเทรนด์

สำหรับเทรนด์ในปีนี้แหละครับ
มองว่าความงามในปี หกหก เนี้ยเทรนด์จะเป็นยังไงครับ
ที่ผ่านมาเนี่ยคือมีทั้งเกาหลีมาแล้วทรงซอมาแล้ว
ปีนี้ล่ะค่ะ เป็นปีของไทยแลนด์เลย
ปีนี้คนไทยนะคะจะต้องสวยแบบไทย

จะเหมือนแขกจะหน้าเข้มขึ้น
จะไม่ได้เป็นเหมือนสายหวานอย่างที่ผ่านมา
คนไทยจะขึ้นสู่สากล
คนอยากสวยเหมือนคนไทยแน่นอน
เพราะว่าคนไทยสวยอยู่แล้วเติมนิดเติมหน่อยเองค่ะ

แล้วก็สวยไปทางคมๆมากกว่านะพี่เนาะ
บางคนมีเชื้อจริงก็จะทำหมวยหมวยน่ารักเหมือนเกาหลีอะไรอย่างเงี้ย
แต่คนไทยส่วนใหญ่จะมีผิว
ผิวที่แบบว่าน้ำผึ้งกลางๆใช่ไหมคะ ถ้าทำนิดนึงคือสวยแล้ว

ถ้าสมมุติว่าเราจะต้องกลับไปหน้าหวาน

ซิลิโคนสามารถปรับลดได้
อย่างคิ้วเราเกาอยู่ใช่ไหมคะ
เราสามารถทำให้คิ้วเราขึ้นมาแบบนี้ได้เลย
แสดงว่าในการทำศัลยกรรมแต่ละครั้ง
มันควรจะค่อยถูกไหมฮะ

ถ้าคุณคิดว่า ร้อยเปอร์เซ็นต์คุณจะสวย ร้อย

แล้วคุณจำเป็นต้องตามเทรนด์จริง
ให้คุณถูกคุณเหลือพื้นที่ไว้นิดนึงอย่างร้อย

เผื่อว่าปีหน้าฉันอยากเปลี่ยนหน้า

ปัจจุบันอายุ สามสิบสาม ปีค่ะ

ก็มีความรู้สึกว่าทำศัลยกรรมแล้วจะมีความมั่นใจ
เพราะปัจจุบัน คนเรามีความสามารถ
แต่ถ้ามีความสวยด้วยก็จะยิ่งเป็นใบเบิกทางค่ะ

สวยด้วยแล้วก็มูด้วยค่ะ
ของดีมนะคะก็จะมีทำตาค่ะ
จมูกแล้วก็เสริมหน้าผาก

ตั้งแต่ทำจมูกมานะคะทำตา
ก็มีความรู้สึกว่าผู้ใหญ่
เวลาไปพบลูกค้าเหมือนความสวยเป็นใบเบิกทางเลย
เหมือนแบบความน่ารักเขามองรู้สึกโอเคให้เข้าพบ
หรือว่าคุยกับเราซึ่งโอกาสเวลาการพบลูกค้าค่ะ
เวลาพนักงานธนาคาร มันเป็นโอกาสน้อยมาก
ที่ลูกค้าจะให้เข้าพบยิ่งเป็นลูกค้ารายใหญ่
หนูว่าก็ทั้งสองอย่างค่ะ
อาจจะไม่ว่าหนูเป็นคน friendly ด้วย
แต่ว่ารู้สึกว่าทำมาแล้วก็มันดีขึ้นค่ะดีขึ้นจริง
คนอาจจะมองแบบว่าทรงซ้อในความคิดของดีมนะคะ
คือเขาจะทำแบบศัลยกรรมที่แบบมันสุด สุดโต่ง
จมูกอย่างที่เขาฮิตนั่นแหละค่ะ
จมูกต้องเป็นปลายพุ่งค่ะแล้วก็ตาหอยแคง
แต่อย่างของดิมเนี่ยคือตาก็คือทำแค่ว่าให้มันเป็นตาสองชั้น
แต่ว่าตอนทำก็คือบอกคุณหมอว่าทำเข้ากับหน้าหนู
เราเอาเป็นแบบที่อยู่ในมาตรฐานความพอดีของเราและอยู่ในความปลอดภัย
จมูกของดีมก็คือเป็นทรงแขกอารับ
จะเห็นได้ว่ายังมีความเป็นไทย มีความคมยังยังเป็นนั้นอยู่จะไม่ถึงขั้นแบบหวานจ๋าเกาหลีไปเลยค่ะ
ส่วนปากอันนี้ของหนูนี่คือเป็นเป็นปากแท้นะคะ แต่ว่าก็มีเติมฟิลเลอร์บ้างให้ดูปากอวบอิ่มค่ะ
สำหรับหนูไม่ หนูมีความรู้สึกว่าตอนนี้จมูกกับทุกอย่างมันมันรับกับหน้าหนูโอเคแล้ว
แล้วก็หนูมีความรู้สึกว่าตั้งแต่ที่ว่ามันเป็นทรงนี้ค่ะก็คือการงานทุกอย่างโอเคคลิกคลิกหมดเลย
มันส่งเสริมไปในทุกๆอย่าง ก็เลยรู้สึกว่าโอเคแล้วกับกับหน้านี้ค่ะ
หมออยากจะแนะนำว่าคือ การทำเยอะไว้ก่อนเนี่ยมันค่อนข้างเป็นอะไรที่ไม่ค่อยปลอดภัยครับ

ก่อนที่จะทำศัลยกรรมทุกครั้งเนี่ย จริงๆเนี่ย เราต้องรู้ตัวเราก่อนว่าเราเนี่ยต้องการทำศัลยกรรมเนี่ยให้ผลลัพธ์มันเป็นแบบไหนครับ
คือผลลัพธ์เนี่ยหมอหมายความว่าให้มันอยู่ในแบบ เลเวลของความเป็นไปได้ความความจริงที่มันเป็นไปได้
แล้วก็บอกว่าทำจมูก ขอแบบนี้เข้าหมอ เอาโด่งๆพุ่งๆ แต่ตัวเองคือเนื้อก็ไม่ค่อยมีครับ
ดูแล้วมันเป็นไปไม่ได้ หมอก็ต้องบอกตรงๆว่ามันเป็นไปไม่ได้
อยากจะฝากถึงคนที่กำลังอยากจะทำศัลยกรรมนะครับ
เพราะไม่ว่าอยากจะทำศัลยกรรมเป็นทรงซ้อทรงธรรมชาติหรือทรงอะไรก็ตามนะครับ
หมออยากจะบอกว่าการทำศัลยกรรมเนี่ยมันเป็นเรื่องของรสนิยมของบุคคลเป็นหลักนะครับ
เราชอบแบบไหน มันก็เป็นความชอบของเรา ถ้าเราทำแล้วมีความสุขก็ทำครับ
แต่อย่าลืมเรื่องของความปลอดภัยด้วยนะครับ